เหตุสุดสยองที่จังหวัดยะโสธรนะครับ
สันนิษฐานว่าผู้ตายฆ่าตัวตาย
ด้วยวิธีการใช้มีดแทงปักกลางอกของตัวเองจนเสียชีวิตนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับทางป้าของผู้ตายก็เปิดเผยมาว่า
ผู้ตายเป็นคนที่มีนิสัยเรียบร้อยสนุกสนานร่าเริงทำมาหากิน
แต่ว่าร่างอาจจะเป็นชายแต่ใจเป็นหญิงนะครับ
ส่วนหลานสาวเผยข้อสงสัยออกมานะครับ
บอกว่าก่อนที่ผู้ตายจะฆ่าตัวตาย
ผู้ตายเบิกเงินมาสี่แสนแล้วมาฝากหลานสาวไว้
สั่งเสียหลานบอกว่าตั้งใจเรียนนะ
อีกสี่ปีก็จบปริญญาแล้ว
คือเหมือนกับเอาเงินให้หลานสาวไปเรียนในระดับมหาวิทยาลัยให้จบ

ทำให้ตำรวจสพเมืองยะโสธรพร้อมแพทย์เวร
เข้าชนะสูตรศพนายเมธีหลักหารอายุ สี่สิบ ปี

เสียชีวิตภายในห้องน้ำด้านหลังร้านค้าในตำบลสำราน
อำเภอเมืองยะโสธรสภาพศพนะครับคือใส่กางเกงตัวเดียว
แล้วก็พบมีดปลายแหลมปักคาอยู่กลางหน้าอกเลยนะครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมง
ซึ่งคุณหมอก็ลงความเห็นว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
จากไม่มีร่องรอยของการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้าย
จากการสอบถามนางนบเหล่าหลีอายุหกสิบปีซึ่งเป็นป้าของผู้ตาย
ก็เปิดเผยนะครับว่าผู้ตายก็มีร่างเป็นชายนี่แหละ
แต่ว่านิสัยหรือว่าจิตใจเป็นผู้หญิงแล้วก็อ่อนโยนสนุกสนาน
ขยันทำมาหากินลาออกจากงานประจำ
มาเปิดร้านขายของชำนานกว่า สาม ปีแล้ว
ปกติผู้ตายอาศัยอยู่ตามลำพังนะครับ
วันเกิดเหตุผู้เป็นป้าไม่เห็นผู้ตายตื่นนอนมาเปิดร้าน
ไปเรียกอยู่หลายครั้งก็ไม่มีเสียงตอบรับ
ไปตามเพื่อนบ้านแล้วก็ญาติมาช่วยกันงัดประตู
พอเข้าไปถึงในห้องน้ำก็พบเหตุที่น่าสลดแล้วครับ
เพราะว่าผู้ตายตายแล้วแล้วก็ถูกมีดปักคาอกเลยนะครับ
ส่วนสาเหตุนั้นคุณป้าบอกว่ายังไม่ทราบว่าเพราะอะไร
เนื่องจากปกติผู้ตายก็เป็นคนร่าเริง
ชอบช่วยเหลือญาติพี่น้องรวมทั้งช่วยเหลือเพื่อนบ้านอยู่เป็นประจำ
และไม่เคยมีศัตรูกับใครมาก่อนนะครับ
ด้านของหลานสาวของผู้ตายก็คือนางสาวกันนิกา

ผู้ตายอยู่ก็ไปเบิกเงินจากบัญชีธนาคารจำนวน สี่แสนเก้าหมื่น บาท

ฝากยังไงก็ฝากไว้อย่างนั้นแต่ปรากฏว่า
ทำไมถึงเบิกแล้วนำมาให้หลานสาว
แล้วบอกว่าให้เก็บเงินจำนวนนี้
หลานสาวก็แปลกใจคือเงินจำนวนเยอะมากนะครับ

บอกว่าอีกสี่ปีก็จะจบปริญญาแล้วนะ

ผู้ตายทำความสะอาดบ้านเก็บข้าวของเป็นระเบียบมาก

นอกจากนี้นะครับจากการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ก็พบว่าผู้ตายได้โพสต์ข้อความสุดท้าย เมื่อเวลาประมาณสี่ทุ่มสิบแปดนาทีคืนเมื่อวานนี้ บอกว่าขอไม่รับค่าหนี้ลูกค้าทุกท่านจ้า จนกระทั่งช่วงเช้าก็พบว่าเสียชี
อยู่ภายในห้องน้ำบ้านพักนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรต่อนะครับ
รวมถึงหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะครับ